ชี่หางเปียได้เวลามาสะบัด ให้สนุกกับพวกเรา
สองคนในคู่กัดสะบัดข่าว เอาสะบัดอีกสักทีนี่ให้ได้ดูโอ้โห
ร่วมจัดรายการไปกับพวกเรากันด้วย
ร่วมกันแซวทรงผมของคุณชิสากันหน่อย
ทำไมต้องมาเซาทรงผม

นิดนึงนี่พี่ช่างต้องภูมิใจนะวันนี้เนี่ยทำให้อย่างดีเลย

ค่ะขอบคุณมากค่ะที่สนใจในทรงผมของดิฉัน
แต่มันมีเรื่องให้สนใจมากกว่านั้นเยอะแยะ

คือเราก็บ่นเรื่องของฝนตกกันเยอะแต่มาครั้งนี้ไม่ได้บ่นนะคุณผู้ชม
แต่มาฝากเตือนครับเพราะว่าอะไรเขาคาดว่าปีนี้น้ำเหนือน่าจะมาเร็ว
มันทำให้เกิดเหตุการณ์หนึ่งคือเขื่อนเจ้าพญาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเร่งระบายน้ำ

เดือดร้อนฮะชาวบ้านที่เขาหาปลาอยู่ท้ายเขื่อน

เขาต้องรีบแล่นเรือหนีกระแสน้ำเลยครับ
ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาได้เร่งระบายน้ำครับ

ใต้เขื่อนโปรดระวังครับ

คลื่นยังใหญ่ครับ
โอ้โห

ถูกครับคุณชิสาจะไปอยู่ไหวยังไงฮะ
โอ้โหดูกระแสน้ำมาแรงขนาดนี้

กระแสน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาธฮะ
แรงมากจริงตามภาพที่เห็นฮะ

เขื่อนเขามีการเปิดบานประตูปล่อยน้ำสูงขึ้น

น้ำเหนือมาเร็วแน่

งั้นน้ำที่มันกักอยู่มันเต็มเขื่อน

ต้องเร่งระบายน้ำออกแบบนี้นี่แหละครับ

ปัญหาคือชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาหลังเขื่อน

แล้วก็ฝากเตือนไปยังชาวบ้านที่อยู่ท้ายเขื่อน
อันนี้อาจจะต้องรีบเตรียมตัวรับมวลน้ำ
ใช่ค่ะพอเขาปล่อยออกมาแบบนี้ก็อาจจะกระทบต่อการทำมาหากิน

ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศให้เตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนมู่หลานนะคะ
คือตอนนี้เป็นฉบับที่ห้าแล้วนะคะ
ลงเอาไว้นะคะในช่วงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม

ชื่อมู่หลานแล้วนะคะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหลำ
ขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็จะมีผลถึงไทยด้วยนะคะ
ถ้านับวันคือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม
ดังนั้นแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออก
ระวังค่ะจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน

อย่าได้ประมาทนะเพราะอะไรรู้ไหม
หลายคนนะคิดว่าบ้านเราก็โดนน้ำท่วมเป็นประจำ
แต่มักจะโดนแค่หางของพายุ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพายุเวลามันเข้ามาจากทะเลเนี่ย
มันมักจะปะทะกับประเทศเพื่อนบ้านเรา
เออถูกมันมีแนวกั้นอยู่นะคะ
แต่ว่ารอบนี้ช่วงสิงหากัญญาตุลาเนี่ยเป็นช่วงพายุแล้ว
อาจจะมีผลกระทบมากขึ้นหน่อย

แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
รวมถึงรู้ก่อนร้อนหนาวไทยรัฐทีวีด้วย
ติดตามกับนางฟ้าพยากรคุณชิสาและคุณสุภาษารา
ใช่ค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ
จากเรื่องสภาพอากาศที่เตือนกันแล้ว
เรื่องของข่าวปลอมข่าวเฟคเนี่ยต้องเตือนกันเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนี้หลั่งไหลมาเยอะแยะไม่รู้อะไรมาจากไหน
ล่าสุดเนี่ยมีการส่งแชร์กันว่าคุณสามารถยืมเงินจากแอปเป่าตังค์ได้เป็นแสน

ผมรีบเลยถ้าเป็นจริง
เห็นเงินแสนแล้วตาโตนะคุณคุณอ่านให้ดีก่อนเนี่ย
บางคนอาจจะได้ข้อความแบบนี้ไม่ถูกนะคะคุณผู้ชม
อย่างเพจนึงเนี่ยโฆษณาเอาไว้ว่าแอปพลิเคชันเป่าตังค์ให้ยืมหนึ่งแสนบาท
เรื่องนี้ค่ะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยบอกว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จค่ะ

หน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงธนาคารกรุงไทยเขาย้ำมาเลยนะ
ขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว
แล้วขอความร่วมมือด้วยงดแชร์เลยนะ งดส่งต่อนะ ค่ะ
นี่มันเป็นการส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จทางสื่อโซเชียล
ถ้าส่งต่อเดี๋ยวคนเขาจะเชื่อกันไปใหญ่
แล้วถ้ามีข้อสงสัยติดต่อโดยตรงเลยกับทางเว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทย
หรือเฟซบุ๊กกรุงไทยก็ได้

ผมว่าตอนนี้นะปลายสายของธนาคารกรุงไทยเนี่ย

เฟซบุ๊คละกันเฟซบุ๊คกรุงไทยแคร์
ไปดูกันแล้วกันว่ามันไม่ใช่ข่าวจริง

หลายคนเขาก็ต้องมองหาดอกมะลิที่เป็นพวงดอกมะลิเลยนะ

พวงมะลิดอกมะลิมันขาดตลาด

เชื่อครับกิโลกรัมละหนึ่งพันสำหรับดอกมะลิครับ

ชาวสวนดอกมะลิในจังหวัดนครสวรรค์
เขาต้องเร่งเก็บดอกมะลิส่งขาย
ในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้ ตอนนี้ราคา ค่ะ
กิโลกรัมไปแล้ว เราไปถามผู้ปลูกมะลิจริงๆนะไอ้ข้อมูลเนี้ยก็คือไปเจอกับคุณวันชัยกันหาหนึ่งในผู้ปลูกดอกมะลิในตำบลเขาดิน โอ้ขีดละร้อยอะ

สวนของตัวเองเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสักสามงาน
ปลูกดอกมะลิเอาไว้ขายนี่แหละ
วันหนึ่งก็เจ็ดถึงสิบกิโลกรัมอะเนาะ
และในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติปีนี้พบว่า
ประชาชนมีความต้องการใช้ดอกมะลิจำนวนมาก
แต่ผลผลิตมันมีน้อยไง

โอ้โหดีมารกับซัพพลาย
อ่ามันไม่ตรงกันซะแล้วไง ค่ะ

โอ้โหเขาบอกว่ายิ่งช่วงนี้ได้รับผลกระทบ

รวมถึงศัตรูพืชมันรบกวน
ดอกมะลิมันออกดอกน้อย
ก็ทำให้ตอนนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้นมาก

จากเดิมเนี่ยดอกมะลิราคากิโลกรัมละ
เท่าไหร่คะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย

จริง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท

ราคามันเกือบ หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัมไปแล้ว

แล้วก็ให้ราคาที่สูงกว่าด้วย

กลับไปปลูกมะลิที่บ้านยังทันไหม

ก็ปลูกมะลิเอาไว้อยู่แล้ว จริง
ทีก็เก็บมาบูชาพระหรือว่าให้คุณแม่
บางทีก็ลอยน้ำเย็นดื่มก็ชื่นใจ

เอาปีนี้ถ้ามันแพงก็ไม่ซื้อดอกมะลิ

แต่สำคัญคือการแสดงความรักต่อคุณแม่นี่แหละ
ค่ะนะสิ่งของก็เป็นของแทนใจ
แต่ก็สำคัญน้อยกว่าความรู้สึกจริงของเรา
ดังนั้นถ้าไม่ถนัดหรือไม่ลงทุนดอกไม้

หมดหรือยัง เออ หมดแล้วเงินหมดแล้ว แต่ยังมีอีกค่ะเซอร์ไพรส์ต่อก็คือมีสร้อยคอทองคำด้วยค่ะ ซ่อนอยู่ใต้เค้กกับคุณค่ะ อุ๊ย ครับ

คุณแม่ก็กรี๊ดร้องว้าวกันไปแม่บอกทำไมตัดเค้กไม่ลงเอ๊ะมันติดอะไรไหนแงะดูหน่อยสิ

โอ้โหบ้านแตกกันเลยทีเดียว

นะคะปลื้มอกปลื้มใจสิทั้งคนให้และคนรับเลยนะ
แบบนี้นะพูดได้เลยว่ามาอีกบ่อยนะลูกนะ

ยินดีกับคุณแม่คุณลูกคู่นี้ด้วย
หรือว่าเป็นการบอกรักอีกรูปแบบนึง

รับรองเลยนะว่าคุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาเลยล่ะ

ได้ดูแบบนี้แล้วเชื่อว่าแม่หลายคนได้ไอเดียแล้ว
ถ้าเป็นแม่ผมนะ เค้กไม่ต้อง โอนมาเลยลูก ยังไงคะ ขอข้างในเลย เออทางลัดเลยเนาะ
ต้องมาเสียเวลาดึงอะขอเลยดีกว่า
ขอให้มีความสุขทุกคนในวันแม่นะครับ
มาดูเรื่องนี้ฝากเตือนภัยก๊าซหุงต้มถังก๊าซนี่แหละครับ
คำถามมันเกิดขึ้นเมื่อได้เห็นคลิปนี้ว่าเออถังก๊าซเนี่ย
มันปลอดภัยจริงหรือเปล่าเพราะบางขังมันชำรุ
แล้วถ้าเราได้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันรั่วซึมออกมาจากถังก๊าซ
เห็นต่อหน้าต่อตาจะอยู่ไหม

เพลงในคลิปมันอาจจะไม่ค่อยเตือนภัยสักเท่าไหร่นะ
ชวนเต้นซะอย่างนั้นแต่เท่าที่เห็นเท่าที่ดูเต้นไม่ได้หรอกครับ
มันน่ากลัวฮะ ชายคนนี้ฮะเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ ค่ะจริงค่ะ
แล้วเดินกลับผ่านรถคันนี้แล้วตัวเขาเขาบอกเขาได้ยินเสียงดัง
ฟี่ฟี่ฟี่ แล้ว ได้กลิ่น แปลกๆด้วย แล้วก็เดินกลับไปที่ร้านที่ร้านข้าวตรงนั้น อ่า เสียงอะไร ค่ะ
แล้วไปบอกป้าป้านี่เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับป้า
คุณป้าที่เขาขายข้าวอยู่เขาก็วิ่งไปเรียกเจ้าของรถ

เจ้าของรถนะก็มาแบบชิวไม่ได้เร่งรีบอะไร

เอาผ้าขี้ริ้วมาอุดรูรั่วที่ตูดถัง
วาย คือ แบบคือกะว่าอุดเอาไว้แบบนี้แล้วจบเลยอย่างนั้นเหรอ เอางั้นเลยเหรอพี่ คำถามมันเลยเกิดขึ้นว่าเอ้ยอันนี้เราไม่ได้มาโจมตียี่ห้อไหนนะ แต่กำลังจะบอกว่าถังก๊าซอะถ้าเกิดว่าดูแล้วมันชำรุดทรุดโทรม ยังจะเอามาใช้อีกได้ไหมมันได้มาตรฐานหรือเปล่าคุณ ชิสา ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ ได้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วคือ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยงอันตรายมากเพราะว่า
ถ้ามันรั่วแบบนี้เห็นชัดว่ามันมีก๊าซไหลออกมาแบบนี้

แล้วจุดนี้ค่ะมีถังแก๊สวางอยู่ถึงห้าถัง

คุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะมีอนุภาพขนาดไหนถ้าหากมันระเบิดขึ้นมาจริงอะนะคะ

คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคนที่เขาขับรถตามมาแล้ว
มีบันทึกภาพไว้เนี่ยเขาบอกรีบสตาร์ทรถแล้วรีบหนีไปเลยนะคุณชนะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมาก
ซึ่งตัวเจ้าของคลิปเองเขาก็บอกว่าตัวเขาก็กลัวนะ

เคราะห์ดีครั้งนี้ไม่ได้มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ได้มีความสูญเสียใดแต่ก็ฝากไปยังร้านก๊าซหุงต้ม

ก่อนที่จะเอาถังแก๊สเนี่ยไปส่งให้กับตามร้านค้าต่าง
ผมเข้าใจอะบางครั้งบางครามันก็ต้อง
เขาก็มาเติมก๊าซใหม่ แต่ถ้าทำด้วยมาตรฐานที่ดี อืม
ในร้านที่น่าเชื่อถืออันนี้ได้
แต่ถ้าหากว่าทำแบบไม่ปลอดภัยมันก็เสี่ยงเหมือนกัน

ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะ

เวลาไปห้องน้ำคุณนึกภาพไหมว่าคุณแบบไม่ไหวแล้วอะ
แต่พอเปิดชักโครกปุ๊บคุณเจอสิ่งนี้แล้วคุณจะทำยังไงคะ
เจอหนูอยู่ในชักโครกค่ะคุณชนะ

แล้วเหมือนกับมันเล่นน้ำอย่างสบายใจ

ยังไงเรากดน้ำไล่มันก็ไม่ไปนะ

มันไหว้เก่งมากลอยคอรอคออยู่ตรงนั้นน่ะ

จะทำวิธีไหนให้น้องหนูออกมาดีคุณชนะ

หนูจะทำยังไงล่ะคะพี่

พี่มาอุ้มหนูเลยค่ะพี่

เห็นแล้วเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

หนูบ้างหรือบางทีเป็นงูบ้างโผล่มาจากตรงนี้
จริงค่ะคุณผู้ชมบางทีมีตัวอะไรแปลกนะ
มันกำลังโผล่มาแบบนี้นะอันตรายนะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยว่าเออ
บ้านของเราห้องน้ำของเรามันมีรูอะไร

แล้วหนูฉกหนูกัดขึ้นมาทำไง
หนูมันไม่ฉกครับหนูมันขัดไม่ใช่งูคุณชิสา
พุ่งขึ้นมา ทำยังไง
ยังไงขอบคุณเจ้าของคลิปนะคุณแต๊บทอมโมบายนะคะ
อะเปลี่ยนอารมณ์มาหาคาเฟ่ชิลแถวกรุงเทพเรานี่แหละ

ในช่วงสะบัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปนะครับ

เขาบอกว่าเหมือนกับก๊อปปี้เอาญี่ปุ่น

อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามพร้อมกันในช่วงของ
สบัดรอบกรุง
วันนี้จะพาทุกคนมาจุดเช็คอินใหม่ใกล้ตลาดพลู
แต่ได้อารมณ์เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
แล้วเขาก็จะมีซุ้มอาหารเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ
ไว้วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ

เซมาเซ เซมากุเต
ระวังโดนนะเดี๋ยวจะโดนเตะนะ
คุณผู้ชมฮะมันว้าวมากเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงเนาะ
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดซอยรัชดาภิเษกสิบเจ็ดถนนรัชดาภิเษก
แขวงตลาดภูเขตธนบุรีกรุงเทพ อ่าฝั่งธนนะไม่ใช่รัชดาภิเษกฝั่งนี้นะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้นะอยู่ทางฝั่งทนนู่นนะครับร้านนี้เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ลับที่ไม่ลับ
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติใจกลางเมืองอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง
ก็จริงใครจะไปคิดว่ามีคาเฟ่สวยแบบนี้
ไอ้แผ่นนี้อยากกินจังเลย มันคืออะไรคุณชนะ?
เหมือนเป็นปลาหมึกอะแล้วมันบดแบบอัดให้มันเป็นแผ่นแบนอย่างนี้ไปกับแป้งอะ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรนะแต่เห็นแล้วน่ากินอะ
เขาบอกว่ามันมีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นแบบธรรมชาติล้อมรอบแบบนี้
ยิ่งไปนะ ยิ่งดีแล้วคุณไปสักทีคุณจะหลงรักเอออู้
เขาบอกว่าวิวสวยธรรมชาติ และปลา คาร์ฟก็งดงาม ไว้วันศุกร์นี้หาเวลามากันนะคะ
โอ้โหคุณบรรยายได้ล้ำลึกจริงดิฉันอยากจะไปแล้วเนี่ย
เอาเมนูเมนูกันบ้างเขาบอกอาหารคาวหวานเพียบ
ที่สำคัญคุณต้องไปดื่มสักครั้งกับชาครับ
ชาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็ต้องชาเขียว
เออดีเลย กาแฟก็ได้สเต็กก็มาแบบนี้
แล้วจัดเป็นชุดอาหารแบบนี้มาเนอะน่ารับประทานมาก
ใช่ครับคุณชิสาใครสนใจอยากจะไปร้านเปิดทุกวันอังคาร
ถึงวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าจะถึงสิบแปดนาฬิกา
ส่วนวันจันทร์ขอหยุดวันหนึ่งนะ ได้จ้า
เดินทางยังไงดีถึงจะสะดวก
สถานีตลาดภู ยังจะเดินอีกร้อยเมตร ถึงเลยไหม

ใครไปไม่ถูกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
เราขึ้นเอาไว้แล้วนะ
เออเอาถ่ายหน้าจอนี้ไว้เลยคุณผู้ชม
จะได้เอาไปดูนะเวลาที่เราจะไปกันในกรุงเทพ

คุณผู้ชมค่ะถ้าเราจะไปที่ไหนสักที่นึงเนี่ยนะ
หรือแม้แต่อยู่บ้านก็ตามเราก็ต้องอยู่กับคนที่เรารัก
อยู่กับคนที่ใช่แต่สำหรับหนุ่มคนนี้

อยู่กับใครทำไมกล้าเหลือเกิน
ยิ้ม โอ้โห โอ้โหมานั่งทำหน้าหมาอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว

แต่ดูไปดูมาไม่ได้ทำหรอก

แต่เรื่องของเรื่องทำไมผมยาวงั้นน่ะ
โอ๊ยคุณค่ะก็ใส่วิกสิไหมล่ะ

คนถ่ายคงจะเป็นแฟนสาวใช่ไหม

แฟนนุ่มเรานั่งอยู่กับใคร

เออแต่ก็ดูสนุกดีขำ

ดูแบบฉันฉันมาทำอะไรที่นี่

แต่ก็ดูขำเป็นคอนเทนต์คุณผู้ชมฮะ

ฉันว่าถูกใจคนที่รักสุนัขแน่นอน
บางทีเราอยู่บ้านเพลินเบื่อ

เปลี่ยนอารมณ์ฮะไปดูเรื่องของ
ผมเชื่อว่าคุณสามีทุกคนรักและเป็นห่วง

เราก็มีความรักตัวเองบ้างนิดนึง

เพราะถ้าจิ๊กมาแล้วก็เขาจับได้แน่นอนครับ

โอ้โหไม่มีอะไรหรอก

ตังค์ที่โบให้ไว้เมื่อวานยังไงพี่มันไม่ได้ใช้ อะไรอีกล่ะ

ไม่ใช่ หก

ศูนย์แปด ชัดไหม รู้ใช่ไหมว่าจิ๊กนมเมียแล้วต้องโดนอะไรอะ
ผมคิดว่าเขาทำเป็นคอนเทนต์

ดิฉันก็คือคิดว่าก็คงทำหยอกกัน
แต่ดูอินเนอร์สายตาน้ำเสียงของผู้หญิงคนนี้แล้ว

ถึงขั้นถ่ายธนบัตร

ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะดูไอ้เลขธนบัตร
มันแตกต่างกันแต่ละใบแต่ว่าถือว่าเธอทำงานอย่างเป็นระบบนะ

วันหนึ่งเนี่ยให้แบงค์อะไรกับสามีไปเธอมีหลักฐาน

ดังนั้นคุณสามีจะมาแอบอ้างว่าเป็นเงินเก่าของวันเมื่อวานไม่ได้

นี่ไงเธอรู้เลยว่าไอ้เมื่อวานอีกเลขนึง

แสดงว่าวันนี้ที่ได้มาเนี่ย จิ๊กมาใช่ไหม
แล้วจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้

คุณดูสิข้างหน้าเมียน่ะ

แล้วค่อยควักที่เหลือออกมารีบสารภาพเลย

เราไม่ขโมยทีสิบยี่สิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งหรอก

ไม่รอดไม่รอดเนอะ เอาดูกันขำ

พาไปดูเรื่องราวแบบแปลก
นี่ที่กินแปลกค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

รู้อยากรู้ว่าที่เคยไปกินข้าวแปลกอะ

มีอยู่สถานที่หนึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมดูหน่อยมันก็แปลกดีเหมือนกัน
กับสถานที่ในการทานข้าวตรงนี้
แล้วไม่ใช่มากันแค่คนสองคนนะ
โอ้โหนั่งกินกันเพียบเลยครับ

แต่ดูเพลงดูชิลมากเลยค่ะ

ดูสองข้างทางไม่มีใครไปนั่งหรอก

เหมือนปักหลักนั่งทานนานแล้วนะ
อะให้ดูแบบนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะชาวไทยทั้งหลาย
รวมไปถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วย เพราะว่า

มันอยู่ที่นู่นกัมพูชา

โล่งใจไปหนึ่งแต่มันก็รางรถไฟอยู่ดี

ใช่ครับเห็นแล้วก็สงสัยนั่นไง
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดรถไฟมันแล่นมาเนี่ย โอ้โหเละเลยนะครับ ไม่อยากจะคิด
ซึ่งผมเองก็ได้แต่เดาว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นทางรถไฟเก่าหรือเปล่า

ไหมถึงปล่อยให้คนมานั่งรับประทานกันได้
หรืออาจจะเป็นช่วงที่รถไฟมันยังไม่ได้แล่นผ่าน

ค่ะแสดงว่าเขาต้องคำนวณเวลาเป๊ะมาก

เวลากินสมมุติเรานั่งสาวเส้นขนมจีนอยู่อย่างนี้ยัง

อ่ารถไฟมาแล้วปูนทำไง
อะยกเลย ยกเก้าอี้ยกโต๊ะรวมไปถึงเส้นขนมจีนทั้งชาม

มันเป็นการกินที่พิษดารและหวาดเสียวไปในตัว

เอาก็ฟังเป็นข่าวเป็นคราวแล้วกัน

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในครอบครัวระหว่างพ่อกับลูกค่ะ
ดูท่าทางว่าลูกสาวจะงอนพ่อหนักมาก

ถึงขั้นขั้นเดือดร้อนพ่อเลยค่ะ
เดือดร้อนยังไงกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้มาดูความน่ารักของเด็ก
เวลาเขางอนผู้ปกครองถามคุณชิสา

เออถ้างอนพ่อก็จะมาหาแม่ถ้างอนแม่ก็ไปหาพ่อ
อย่างนี้ลูกสาวเนี่ยเขางอนคุณพ่อไง
คุณพ่อคนนี้เดือดร้อนเลย
เพราะลูกสาวเขาพูดแบบนี้ครับ

จริงๆเด็กเนี้ย ถ้าร้องไห้ร้องได้
อยากร้องไห้เหรอ อยากเอาพ่อใหม่ว่ะ สวยแล้ว
ลูกเอ้ย เดือดร้อนเลยทีนี้พ่อ
แล้วแม่ได้ยินด้วย แม่ดีใจใหญ่เลยอะ

ก็คงจะช่วยสอนแล้วก็แกมบังคับ

เขาก็ตั้งใจอยากให้ลูกตั้งใจทำการบ้าน
ตัวพ่อเองนี่ยอมนะเสีย

เออสุดท้ายลูกบอกจะอยากได้พ่อใหม่

เดี๋ยวไปหาแม่ใหม่ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

ที่เอามาให้สนุกกันคุณหนูฟรอง

ใจเราก็เลยจะมีสิ่งดีให้คุณผู้ชมได้ดูต่อก็คือเรื่องราวความสวยงามของนางถ้วย
ครับแล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

สะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ